มาดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อนะแต่คุณผู้ชมถามถึง
เรื่องของการขุดทองกุบุริขุดสมบัติที่กาญจนบุรีนะคะ
เรื่องนี้มีหลายแง่มุมนะคะมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องของกฎหมายนะคะ
คือหลักมีคุณลุงสามท่านคุณลุงเชิดพงศ์คุณลุงบุญส่งคุณลุงอึ่ง
ครับสามคนที่มีความมุมานะมีความเชื่อขุดกันมายี่สิบปี
เชื่อว่ามีสมบัติแน่เชื่อว่าจะต้องเจอทองแน่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ
อันนี้คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวเรามาต่อเนื่องเป็นสัปดาห์เนี่ยนะ
อันนี้ยอมรับยอมใจคุณลุงทั้งสามท่านที่มีความมุมานะในการขุดนะ
แต่ว่าในมุมเรื่องของข้อกฎหมายก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่าจะมาขุดแบบนี้
หนึ่งคืออันตรายสองคือผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่บอกที่ดินตรงนี้เป็นที่ราชพัสดุ
เจ้าหน้าที่เขาห้ามแล้วนะคะห้ามคุณลุงทั้งสามท่านขุดต่อ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานอาจจะมีการดำเนินคดีด้วยซ้ำ
ทางเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้นะคะ อีกมุมนึงเนี่ยก็เป็นมุมเรื่องของความเชื่อ
คือคุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้มาตลอด
ถึงขั้นที่ว่านอนบ้านคุณลุงเชิดพงศ์แล้วนะคะ ตามคำท้าของคุณลุงนะคะ อ๋อเหรอฮะ
คุณลุงยืนยันว่าลุงไม่ได้บ้าลุงไม่ได้เพี้ยน
ความเชื่อที่คุณลุงเล่ามาต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์เป็นสิ่งที่ลุงเจอมาจริง
นาริสบุญนิ่มไปนอนจริงรับคำท้าของคุณลุง
แล้วที่นาริสลงพื้นที่ไปทำข่าวเนี่ยนะคุณลุงเชิดพงศ์และคุณลุงบุญส่ง
เล่าเรื่องลี้ลับอาถรรพ์หลายอย่างมากนะ อ่านาริศไปเจอตุ๊กแก่ดำในถ้ำ ครับ
คุณลุงบอกว่ามีงูจงอางตัวใหญ่ตัวหนึ่งคุณลุงบอกว่ามีงูเห่าห้าตัวที่คุณลุงเลี้ยงไว้
คราวนี้มีค้างคาวมา คราวนี้มีจราเข้ยักษ์มา
คือก่อนก่อนหน้านี้ที่เล่าเนี่ยบอกมีพูดผีวิญญาณมีแสงวาบวาบอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดใช่ไหม
แล้วลุงเชิดพงศ์เขาบอกว่าถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยให้มานอนลองค้างที่บ้านเขา
นาริสบอกผมไม่ได้ไม่เชื่อนะลุงแต่อยากนอนด้วยเพราะไปทำข่าวอยู่หลายวัน
นี่นอนเมื่อคืนใช่ไหม ใช่ค่ะนี่คือภาพเมื่อคืนเลยนะคะ
ก็นอนอยู่ที่บ้านคุณลุงคืนนึงนะคะคุณลุงเชิดพงศ์ก็เปิดบ้านต้อนรับนฤทธิ์กับทีมข่าวของเราเป็นอย่างดี
อย่างปลาทำอาหารกินนะคะช่วงเกือบสี่ทุ่มค่ะคุณลุงบุญส่งอาสาพานฤทธิ์และทีมข่าวของเราไปสำรวจจุดต่างๆนะคะ
คือจุดที่ขุดหาสมบัติด้วยความมืดดึกแล้วด้วยบรรยากาศก็ชวนขนลุกเหมือนกันนาริสบอกแบบนี้
ไปสี่ทุ่มเลยเหรอ ใช่ค่ะสี่ทุ่มค่ะคุณลุงบุญส่งท้านาริศกับทีมข่าวว่าเนี่ยสี่ทุ่มละไปสำรวจหลุมที่ขุดเอาไว้ไหม
หลุมที่หนึ่งลึกกว่าหลุมอื่นๆก่อนเข้าไปเนี่ยคุณลุงบุญส่งก็ทำพิธียกมือไหว้ขออนุญาตศาลปู่โสมแล้วพานฤทธิ์กับทีมข่าวไปสำรวจด้านในตอนกลางคืนนะคะ
คุณนฤทธิ์กับคุณลุงบุญส่งสำรวจในหลุมจู่ๆตอนที่คุณลุงบุญส่งกำลังอธิบายว่าหลุมขุดยากขนาดไหนนะ เจอค้างคาว
คราวก่อนนาริสเจอตุ๊กแก่ดำ คราวนี้เจอค้างคาวค่ะ ทุกคนตกใจมากเดี๋ยวลองดูนะคะครับ
นี่ไงไปแล้วเมื่อกี้ อืม นี่ไงเดี๋ยวสังเกตดูอีกทีนะ

ใช่ คุณลุงบุญส่งก็เลยบอกนาริสว่า ไปงั้นขึ้นเถอะ

โสมเฝ้าทรัพย์ท่านเลี้ยงไว้เป็นบริวารคอยปกปักพิทักษ์ขุมทรัพย์หรือว่าสมบัติที่อยู่ในนี้นะคะ
ก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าค้างคาวตัวนี้มาแสดงตัวให้เห็นมาทักทาย
อันนี้คุณลุงบุญส่งบอกนะ
ทีนี้ค่ะมีหนึ่งในชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของคุณลุงเชิดพงศ์ค่ะ
ชื่อว่าในตั๊กนะคะในตั๊กก็บอกว่า
เขาก็เชื่อเรื่องราวความอาถรรพ์ของสถานที่
ตรงนี้นะคะเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
กับเพื่อนของเขาเองแล้วเห็นเพื่อนตายไปต่อหน้าต่อตา
เพราะไปลบหลู่สถานที่แห่งนี้ค่ะเขาบอกว่าเมื่อยี่สิบห้าปีก่อน
พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดตัวในตั๊กกับแฟนแล้วก็เพื่อนอีกห้าคน
เที่ยวบ้านคุณลุงเชิดพงศ์เนี่ยแหละค่ะหนึ่งในเพื่อนของเขาชื่อว่าเก่ง
พอมาปุ๊บพูดจาท้าทายเลยพอลุงเขาเล่าเรื่องความเชื่อความอาถรรพ์นะ
ท้าทายเฉยเลยและเจ้าที่ตรงนี้แรงมาก
ตัวในตั๊กบอกว่าเพื่อนเขาเหมือนกับว่าไม่เชื่อ
ว่ามีวิญญาณทหารญี่ปุ่นสิงสถิตอยู่ตรงนี้พูดว่าเป็นเรื่องไร้สาระ
แถมตะโกนเสียงดังว่าเดี๋ยวจะเอาทงชาติของสหรัฐอเมริกามาปักซะเลย
เป็นการพูดลบหลู่ท้าทายแล้วก็ตะโกนเสียงดังครับ
ถัดมาตอนเช้าในเก่งมาขอปืนลูกกรดกับลุงเชิดพงศ์บอกว่าจะไปยิงสัตว
แล้วก็ขึ้นไปบนภูเขา สักพัก เสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ในเก่งเดินลงมาจากภูเขาถือซากนกกังเขนดงมาอวดเหมือนกับยิงนกมา
เพื่อนก็เลยต่อว่าเก่งว่าทำอะไรตรงนี้มันมีเจ้าป่าเจ้าเขาไปยิงสัตว์ฆ่าสัตว์แบบนี้ได้ยังไง
ในเก่งก็ยังท้าทายต่อตอบกลับมาว่าช่วยไม่ได้แม่นเองบอกยิงปืนแม่น
เพื่อนเพื่อนก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องของการลบหลู่สักพักนึง
เพื่อนก็แนะนำเก่งว่าเออเอานกที่ฆ่าได้ไปทำอาหารกินก็แล้วกันอย่าไปยิงทิ้งยิงคว่าง
ไหนยิงมาแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ในเก่งไม่ฟัง
เอานกโยนใส่วงเล่าเด็ดหางนกเอามาเสียบที่หมวกครับ
แล้วเอานกโยนทิ้งแม่น้ำโชว์เพื่อนเพื่อนนี่ ตอนนั้นนะคะ
ตัวในตั๊กบอกว่า เก่งกับเพื่อนก็ไปทำแพร่ล่องในแม่น้ำ
อยู่ติดกับจุดที่มีการหาสมบัตินี่แหละกำลังเล่นน้ำกันอยู่ในเก่งคนนี้
ที่ชอบพูดจาลบหลู่แล้วก็ไปยิงนกอะนั่งเล่นอยู่บนแพร่ มีจราเข้ตัวใหญ่ค่ะ
พุ่งมาจากใต้น้ำครับแล้วคาบร่างในเก่งที่อยู่ในแพร่
ลงไปในน้ำ ในตั๊กคนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า โอ้โห
เขาเห็นกับตาและเพื่อนทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเห็นกับตา
จราเข้ตัวใหญ่มากพุ่งไปที่ในเก่งคนเดียวแล้วคาบงาบลงน้ำไปเลย
ทุกคนตกใจรีบหนีขึ้นบก ก็เฝ้ารอว่า
จะมีซากศพของในเก่งขึ้นมาจากน้ำหรือเปล่าสุดท้ายไร้วี่แววค่ะ
เขามากันห้าหกคนตามมาหลังมาพอเขาเข้ามาถึง
เขาก็มาปักธงสหรัฐพอตื่นเช้ามาผมกินกาแฟกันอยู่เขาบอก
ขอยืมปืนลูกกดหน่อยจะไปยิงอะไรเล่นบนเนี้ยเนี่ยเดินไปตรงเนี้ย
เขาก็เดินลงมาพร้อมนกกังเขนดงบอกว่า ช่วยไม่ได้แม่น
เขาพูดกับผมแบบนี้ผมก็เอาละ สวยแน่เนี่ย
เขารำคาญผมเขาดึงหางนกเสียบหมวก แล้วก็เอานกโยนลงน้ำ
แล้วตอนนี้ก็เล่นน้ำกันเขาก็เล่นน้ำกันหมดเลยสักพักเดียว
ตะเข้เจ้าวังที่ว่าตาห่างสองเนี่ย ขึ้นมาคาบเขาคนเดียว
คาบลงไปต่อหน้าต่อตาทุกคนที่เล่นน้ำอยู่เป็นสิบ พยานเนี่ยเป็นสิบ
แล้วเด็กใต้ชุดนี้ตายกับพิการทั้งนั้น ตายที่นี่คนหนึ่ง
แล้วก็ไปตายที่กรุงเทพแล้วก็พิการที่เหลือพิการเดี้ยง
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาเห็นกับตาจริงนะคะแล้วก็มีพยานที่เห็นกับตา
เห็นเหตุการณ์เป็นสิบคนจราเข้ยักษ์มางาบในเก่งไปคนเดียวเลยอะ
ไปอาทิตย์หนึ่งค่ะร่างของในเก่งลอยมาติดกับต้นไม้ริมแม่น้ำ
ทีนี้ในตั๊กบอกว่าก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับร่างทรงชื่อดังคนหนึ่งฟัง
ร่างทรงบอกว่าสาเหตุการตายของในเก่งก็คือเป็นเรื่องอาถรรพ์ที่ในเก่งไปลบหลู่เจ้าที่
ไปฆ่านกที่เป็นบริวารของเจ้าที่ที่ในเก่งถูกจราเข้ฆ่าไป
จราเข้ไม่ได้กัดจนตายด้วยซ้ำนะคะจราเข้คาบร่างของในเก่งไปขัดไว้กับไม้ที่อยู่ใต้น้ำให้หมดลมหายใจ
ถ้าจราเข้คาบไปเพื่อกัดเพื่อกินซากคงไม่ลอยขึ้นมาติดต้นไม้แบบนี้ โอ้โห
นาริสฟังแบบนี้ ก็นอน ครับ นอนบ้านลุงเชิดพงศ์ค่ะนาริสบอกก็
ก็แอบขนลุกจริงนะ แต่นาริสบอกว่าก็ไม่ได้ฝัน ไม่ได้สัมผัสอะไรนะคะ
แต่สิ่งที่นฤทธิ์กับทีมข่าวทุกคนที่นอนบ้านลุงเชิดพงศ์อะค่ะ ตื่นเช้ามารู้สึกเหมือนกันก็คือ
ตอนกลางคืนที่หลับไปอะ เหมือนมีคนเดินอยู่รอบบ้าน นาริศบอกว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ได้ยิน
ทั้งช่างภาพทั้งคนที่ไปด้วยอะได้ยินเหมือนกันค่ะตอนนอนหลับอยู่ที่บ้านลุงเชิดพงศ
เหมือนมีคนเดินรอบบ้านเพราะได้ยินเสียงใบไม้แห้งเหมือนโดนเหยียบเป็นระยะระยะทั้งคืน
ลุงเชิดพงศ์แกออกมาเดินหรือเปล่า ลุงเชิดพงศ์อาจจะนอนแล้วไหมอะ อ้าวเหรอ
นาริสบอกว่านาริสงงจริงเพราะก็นอนอยู่ในบ้านกันหมดอะ ถ้าจะมองในมุมอาถรรพ์ก็อาจจะเป็นไปได้
แต่ถ้าจะมองตามหลักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นสัตว์ป่า ออกมาเดินอาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้ออกมาเดินตอนกลางคืน
อย่างที่บอกว่าก็มีเรื่องมุมของคดีความด้วยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมเกียจโฉมฉายผู้กำกับสพไซโยกบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่นะคะ
ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรกับที่ดินตรงนี้
ที่คุณลุงทั้งสามท่านมาขุดหาสมบัติกันนะคะ
ตอนนี้คุณลุงเชิดพงศ์ยังอยู่ในพื้นที่

เพราะว่าให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรามาอย่างต่อเนื่อง
แต่ลุงอึ่งหนึ่งในทีมขุดหาสมบัติ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการจับกลุ่มตัวนะคะ

ก็จะต้องสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าต้องแจ้งข้อหาคุณลุงทั้งสามท่านด้วยค่ะ
ที่มีการลักลอบขุดหาสมบัติในพื้นที่ตรงนี้
ลักลอบนำเครื่องจักรกลขนาดใหญ่เข้าไปขุดเจาะ
เป็นการขุดเจาะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้คือสั่งยุติการขุดเจาะแล้วนะคะ
ยังไม่มีใครออกมายืนยันว่าที่ดินตรงนี้เป็นของใครกันแน่
มีแค่ทางผู้ใหญ่บ้านที่ออกมาบอกว่าที่ดินตรงนี้